แต่ว่าเรายังอยู่กันที่งานบุญนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ตั๊กสิริพรแล้วก็พี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ
รับรองว่ามีอะไรดีมาฝากแฟนแน่นอนนะคะ
เป็นการทำบุญลงศพค่ะบริจาควัด

เป็นตัวเลขที่เรือนขวัญจะบอกใบ้ว่าวันที่สิบหกอย่าลืมนะคะ

ตลอดทั้งปีเนี่ยพี่ตั๊กพี่นุ้ยเนี่ยเขาบริจาคเรื่อยมาเลย
ทั้งทุนส่วนตัวแล้วก็เงินทุนที่ได้จากเพื่อนในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ
เป็นตัวแทนนะนำมาจัดถวาย
มีตัวเลขที่พี่ตั๊กเขาโพสต์ด้วย
อันนี้โพสต์ลอยนะคะ สองศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ห้า สองแสนแปด

อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นยอดบริจาครวมนะคะที่โพสต์เอาไว้
ไม่ได้จะชี้นำอะไรคุณผู้ชมก็เล่าให้ฟังเฉย
แต่มันเห็นเนี่ยเห็นเป็นเลขแปดเมื่อกี้กับเลขห้าเมื่อกี้

ตั๊กค่ะยังพาไปดูของแปลกอีกด้วยนะ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่า

กล้วยคดชสาร

มันอลังการกล้วยช้างอะนะ

ดิฉันไปเที่ยวที่จันทบุรีดิฉันก็เคยเห็นทีเดียว

อุ้ยยายใหญ่มากเลยคุณผู้ชมค่ะ

ลักษณะก็จะใหญ่กว่ากล้วยชนิดอื่นค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันนิดนึงค่ะ ปลูกยังไง ให้ได้ใหญ่ พี่จะไม่เคยเห็นเลยแต่เกิดมา นี่ ใบใหญ่มากเลย แล้วเขาบอกว่าอร่อยมากด้วย ใหญ่มากอะ หัวดงหัวดง ที่วัดด้วยพุทธสารนะ คุณนุ้ยมองตาขวางไหมอะมองตาขวางไหมอะ มีที่หัวดงเนี่ยนะ ครับ อ่าโอเค ครับ อิจฉา
ฉาอิจฉา อุ้ยใหญ่จริง ๆ ด้วย

จุกนะมันผลใหญ่ขนาดนี้

นี่อยากจะบอกนิดนึงเมื่อกี้หมดแต่ตาลายดูเลขแจ๊กกะลีน

รู้ว่าเธอไม่เคยพลาดหรอกนะคะ
วันที่สิบเจ็ดก็รอกันรวยได้เลยนะจ๊ะ

มาต่อกันที่งานเลี้ยงชิวที่บ้านกันบ้างดีกว่านะคะ

นี่แหละค่ะคลิปที่แม่ตั๊กนะร้องเพลงคู่กับน้องภูค่ะ
นานทีจะได้เห็นน้องภูจับไมค์ร้องเพลงเนาะ
เป็นผลงานที่คุณแม่ไปฟีเจอร์ริ่งกับวงค็อกเทลด้วยนะคะ

ไปฟังเสียงทั้งคู่กันนิดนึง
ทั้งที่รู้คงไม่ใช่ที่ยิ่งจะรัก ใจก็คงทำร้ายยังยังซ้ำเติมอยู่ โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครฉันง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจ โอ้ใจเอ้ย

ไม่หลาบจำดึงดัน

สปอนเซอร์บันเทิงไทยรัฐได้นะ